คุณผู้ชมคะทีนี้อีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่มามีบทบาทเยอะในช่วงหลังๆนะคะก็คือในแผน ครับ
ในแผนก็ออกตัวว่าไม่ได้เป็นพยานให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แต่ว่าสำนวนที่ทางภาคเจ็ดทำไปกับสิ่งที่ในแผน
ให้ข้อมูลกับทางกองปราบมันต่างกัน
ในแผนถูกออกหมายเรียกข้อหาให้การเท็จนะคะ
หมายเรียกครั้งที่สองต้องไปพบกับพนักงานสอบสวน
เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาวันนี้ที่กองปราบ
แต่ในแผนก็ขอเลื่อน ขอเลื่อนไปบอกว่าจะไปอีกทีเดือนเมษาเลยก็คือเจ็ดเมษายน ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนเขาก็ต้องมีการหารือกัน ว่าพอเลื่อนไม่มาหมายเรียกรอบสองแล้วต้องยังไงต่อครับ อ๋อเหรอฮะ อืม
หมายจับโดยทันทีไหมหรืออนุโลมเรียกอีกครั้งหนึ่งไหม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์นะคะทำได้
ไม่ได้หมายความว่าเรียกสองครั้งแล้วต้องหมายจับโดยทันที อืม
พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บังคับการปราบราม
ก็พูดถึงในแผนนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
ที่จะต้องมารับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จในคดีนี้
ตามหมายเรียกครั้งที่สองวันนี้ครบกำหนดแล้ว
สรุปแล้วเนี่ยมีผู้ที่รับมอบอำนาจจากในแผนมาขอเลื่อน

ทีนี้เนี่ยตำรวจเองเขาก็มีการหารือกัน
เขาก็ต้องพิจารณาสิคะว่าอ้าวก็เห็นในแผน
เดินสายไปนู่นไปนี่ไปร้องขอความเป็นธรรมหลายที่เลย
ไม่มารับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบ
ครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาครับ ว่าไปหลาย ๆ ที่ได้แต่มาที่กองปราบไม่ได้ ค่ะ แต่ว่าวันนี้ในแผนมาไทยรัฐทีวีนะ แต่มาตอนเย็นหลังเวลาราชการไปแล้ว ครับ
เขาก็ไปมาหลายที่ด้วยนะพยายามยื่นอยู่หลายที่ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่เขาบอกว่าเขาจะ
เขาไม่มีเวลาที่จะไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกนะครับ
ล่าสุดนะครับตำรวจไม่อนุญาตให้นายแผน พยานหวยสามสิบล้านเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหานะฮะ
โดยพลโนตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
วันนี้ก็ประชุมทีมคณะทำงานคลี่คลายคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็กรณีการออกหมายเรียกนายแผนด้วยนะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวส่งหนังสือขอเลื่อนเป็นเจ็ดเมษานะฮะ
บอกว่าติดภารกิจต้องไปร้องเรียนต่อหน่วยงานต่างนะครับ
ที่สุดแล้วคณะกรรมการประชุมกันแล้วพิจารณาเอกสารขอเลื่อนการให้ปากคำของนายแผนแล้ว
เห็นว่าสาเหตุการเดินทางไปร้องเรียนกับหน่วยงานต่าง
ไม่ใช่เหตุผลอันสมควรในการขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกอีกครั้งนะครับ
ให้มา ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ โดยครั้งนี้จะเป็นหมายเรียกครั้งสุดท้ายแล้ว
ถ้าไม่มาทีนี้จะขอสารออกหมายจับแล้วนะฮะ
ทางกองปราบบอกว่าการแจ้งข้อกล่าวหากับในแผน
ไม่ใช่เพราะตัวในแผนกลับคำให้การ
จึงถูกแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีนะ
แต่คำให้การของในแผนนั้นเป็นการให้การเท็จจริง
และไม่มีเหตุการณ์ตามที่นายแผนกล่าวอ้าง
จึงต้องแจ้งข้อกล่าวหาในการให้การเท็จเกี่ยวกับคดีนี้
นั่นหมายความว่ากองปราบบอกว่า
ให้การเท็จตั้งแต่ชั้นตำรวจภูทรภาคเจ็ดแล้วไง
ไม่ใช่ว่าให้การกับตำรวจภูทรภาคเจ็ดไว้อย่างหนึ่ง
พอบอกกับกองปราบอย่างหนึ่งแล้วก็ถือว่าให้การเท็จ
อันนี้ไม่ใช่ให้การเท็จตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการกลับคำให้การ
เพราะในแผนก็ยืนยันว่าก็ให้การแบบนี้มาตั้งแต่ต้น
ตัวว่าไม่ได้เป็นทนายความนะแต่ก็มาในฐานะเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
ให้กับในแผนกับเจ๊เกียวก็มาทั้งสองคนเลยนะคะ
ในแผนก็บอกว่าไม่รู้ว่าทางตำรวจออกหมายเรียกอีกครั้ง

คงจะไม่ไปเดินสายร้องขอความเป็นธรรมที่ไหนแล้ว

รสุกิตก็ยืนยันว่าเรื่องลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทเนี่ย
จริงแล้วก็ไม่ได้อยากจะเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรหรอก
แต่ก็มาเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมาย

เพราะว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรม

สุกิตภูลศรีเกษมบอกว่าเข้ามาดูเรื่องนี้
ก็เป็นที่ปรึกษาทีมทนายความให้กับเจ๊เกียวกับในแผนนะคะ
บอกว่าวันนี้ไปเยี่ยมฟ้าด้วย
ฟ้าที่เขาถูกเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ

ใช่ก็ไปเยี่ยมมาด้วยคือกรณีดรสุกิตเนี่ยคือดรสุกิตกับในแผน
ไปยื่นฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับหมินประมาท
ทีนี้นายอัจฉริยะก็เลยไปยื่นหนังสือกับทางปทศ.
โอนสำนวนคดีของดรสุกิตกรณีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
จังหวัดตากห้าไร่จากสพพวมาที่ทางปทศ.
เพราะว่าคดีไม่มีความคืบหน้าแล้วก็ดรสุกิตไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามดรสุกิตประเด็นนี้ล่ะ
รสุกิตก็เลยบอกว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
ยืนยันว่าไม่ได้ลุกป่าไปทำสาธารณประโยชน์
แล้วก็บอกว่านายอัจฉริยะทำแบบไหนผมก็ทำแบบนั้น
ยะเนี่ย ก็เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
เขามาบอกว่าผมไปบุกลุกป่า ผมไปทำเพื่ออะไร
ผมเนี่ยไปทำสาธารณประโยชน์ นะครับทำสาธารณประโยชน์
แล้วก็พยายามขุดคุย มาผมก็จำเป็นที่จะต้องทำ
เพราะว่าเขาสอนให้ผมเป็นตัวอย่างไงฮะว่าเขาทำยังไง
เขาทำยังไงผมก็เรียนแบบเขาทั้งนั้นผมคงไม่เก่งกับเขาหรอกนะฮะ
แต่ถ้าอย่าให้เจอที่ไหนก็แล้วกัน ฮะก็คุณก็ดูแล้วกันถ้าเจอที่ไหนนะ
ได้ข่าวไม่ได้เข้าบ้านเลยนี่ ก็เขาก็ทุกเรื่องอะฮะ
ถ้าคดีใหญ่ๆเนี่ยทุกเรื่องนะครับ ไม่เอาเดี๋ยวโดนตรวจสอบประวัติอีก
เห็นมีพลตำรวจตรีคนจะตรวจสอบประวัติผม นะฮะ อยู่ทางฝั่งไหนครับพลตำรวจตรีคนนี้
กองปราบ อืมต้องขอดูดเสียงบางคำตื๊ดไปบางคำนะคะ
ทีนี้ในแผนค่ะนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมนะคะ
ก็บอกว่าก็ยังไม่รู้ก็เพิ่งรู้ตอนเย็นนี่แหละ
ถูกออกหมายเรียกรอบสาม ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ
ก็อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะไปรับทราบข้อกล่าวหา
แต่ขอปรึกษาทนายความก่อนยืนยันไม่หนีไปไหน
ที่ผ่านมายอมรับว่ากลัวก็เลยไม่กล้าไปรายงานตัว
เพราะว่าเห็นโอ้โหแต่ละคนในคดีนี้ที่โดนก็หนักกันทั้งนั้น
กลัวว่าถ้าโดนหมายจับต้องใช้เงินประกันแล้วก็ตัวเองก็ไม่มีเงินด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่ในแผนไปร้องเรียนตามที่ต่าง
ในแผนบอกว่าก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาบ้างแล้ว
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนบ้างนะคะให้เป็นหน้าที่ของทนายความ
ฝากขอโทษหน่วยงานต่างด้วยที่ไปร้องเรียนทำให้เรื่องบานปลาย
แต่ตัวเองก็ต้องสู้เพื่อตัวเองค่ะ
ที่โดนเข้าไปสอบปากคำหรืออะไรแล้ว
แต่ละคนผมก็รู้สึกกลัวผมพูดตรงเลย

ไม่งั้นเรื่องนี้มันก็จะชะงักไปผมก็เลยขอเวลานิดนึง
จริงผมอยากเข้าไปพบนะให้มันจบเรื่องจบราวไปเลย
แต่คราวนี้ว่า ตอนนี้ไอ้กรณีนี้ผมเดินเรื่องการที่ว่า
แต่ละที่ที่ผมไปเนี่ยบางทีต้องตอบรับกันอะไรกันแล้วติดต่อกันอย่างนี้
แต่ถ้าผมไม่ประสานเป็นแนวทางมันก็มีความเป็นไปได้น้อยนะฮะ
ขอเวลาตรงนี้นิดนึงแต่ ถ้าอย่างนั้นสรุปว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้อาจจะมีมีโอกาสที่จะไป จริงๆผม ผมผมไม่คิดที่จะหลบหนีหรืออะไรทั้งสิ้นครับ
ขอวอนทุกคนที่ ด่าด้วยว่าหรือจะหาผมหนีหลบหนีเลยผมไม่หลบครับ
ผมยินดีแต่คราวนี้ว่าขอเวลานิด ตั้งตัวกันนะเรื่องไหนจะเรื่องเงินประกันเรื่องอะไรอีกนะ
คุณก็รู้ผมทำงานแบบนี้เงินเดือนไม่มากแล้วไม่ได้รับไม่ได้ไม่ได้ทำงานแล้ว
ผมจะไปร้องขอใครครับ ผมก็เลยต้องวิ่งหาตรงนี้นิดนึง
เนี่ยค่ะในแผนก็เลยบอกว่าไม่ไปร้องเรียนที่ไหนแล้วนะคะ
ก็เคารพการตัดสินใจของแต่ละหน่วยงานว่าจะเข้ามาช่วยเหลือหรือเปล่า
ก็บอกว่าทุกอย่างตอนนี้ที่ทำก็ทำไปตามคำแนะนำ
และได้รับการช่วยเหลือจากเจ๊เกี่ยว

ค่ะ ก็ไปยื่นจนแทบจะครบทุกหน่วยงานแล้วมั้งฮะ ค่ะ